บางคนบอกว่าแล้วข่าวนี้ล่ะจะมีเสียงภาพและเสียงด้วยหรือเปล่า

ชายโรคจิตตามพิตตี้สาวได้จังหวะเนี่ยเปิดประตูรถนั่งคู่

แต่คือตามผู้หญิงคนนี้ต้องระวังนะ
ผู้หญิงคนนี้สวยชอบ

เปิดประตูรถนั่งคู่เลยแล้วบอกขอหลับนอนด้วยฮะ
คืออันนี้อาจจะเป็นภัยสังคมอีกหนึ่งภัยนะครับ
ตี้สาวเนี่ยตกใจวิ่งลงจากรถเนี่ย
แล้วก็ขอความช่วยเหลือชาวบ้านล้างตลาดกลางตลาดพระเงิน

นั่งอยู่ทีเดียวไม่ได้ไม่ได้เกิดขึ้นไกลนะฮะ

งจี้หล่อนอยู่แถวนนทบุรีหล่อนระวังโดนฉุดข่มขืน

อะไรเกิดขึ้นกับ เดินแล้วเดินอีกเดินแล้วเดินอีก พี่ อุตส่าห์เดิน

คือชายโรคจิตมาเปิดประตูแล้วรถนั่งเข้าไปเลย
เนี่ยนะรถตู้ไม่รถเขารถเขารถเขาอ๋อ
คือเรื่องของเรื่องน้องคนนี้
เปิดเผยว่าตัวเองก็ไปเล่นฟิตเน็ตนั่นแหละแล้ว
ก็ไม่ได้ไปเล่นไกลที่ยิมหน้าบ้านหน้าปากซอยช่วงกลางวัน
เหตุการณ์เกิดช่วงกลางวันนะฮะจึงขับรถเพื่อกลับบ้าน
แต่แวะตลาดพระเงินเพื่อจะนำเงินที่ทำงานมาไปฝากเข้าที่ตู้ธนาคาร
อยู่ในตลาดขนาดนั้นจอดรถอยู่มีชายอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี

เนาะ ฉันจะไม่ว่าเลย จะไม่โกรธเลยเออ อยากให้ใจเย็น
ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีเนี่ยเปิดประตูมาฝั่งคนนั่งแล้วก็พยายามจะเข้ามาในรถ
พร้อมพูดว่าขอเบอร์หน่อยสิขอเบอร์หน่อยสิ
นี่กลางตลาดนะฮะ เออหน้าตลาด
เหตุการณ์เกิดการตลาดนะ

ก็ในที่สุดหน้าที่จริงก็คือต้องล็อกรถ
แต่ชายดังกล่าก็วิ่งอ้อมพยายามมาหาตน
พร้อมกับนำโทรศัพท์มือถือเปิดคลิปโป๊ให้ดู ว้ายพีคมากกลางตลาด กลางตลาดเปิดคลิปโป๊ให้ดู
แล้วพูดว่ามาทำแบบนี้กันไหมมา
ทำแบบนี้กันไหม ฉันว่าการใส่อารมณ์ของเธอนี่มันทำให้ข่าวตื่นเต้นมากกว่า
มาทำแบบนี้กันไหมทำไมฉันไม่โดนอย่างนี้บ้าง มา

เพราะว่าในขณะที่ไปขอความช่วยเหลือ

นางก็ยืนดู เป็นอะไรเ ป็นอะไร ไปแล้วคนเราเนาะ
เขาก็เลยต้องเอาโทรศัพท์มือถือเขาเนี่ยถ่าย

ก็เดินทางนะฮะไปแจ้งความที่สพบางใหญ่

ไม่สามารถดำเนินคดีกับชายคนดังกล่าวได้

ยังไม่ได้ทำอะไรที่มีความผิด

เดี๋ยวนี้เวลาจะขึ้นรถทีขึ้นปุ๊บก็ต้องรีบล็อกเนอะ